ถ้ายังอิ่มกันไม่พอค่ะคุณไปกินปลาเผากันดีไหมฮะ

แต่ว่าร้านนี้มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปกินถึงร้าน

ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ จริงๆ ที่สุดในโลกนี่ร้านเขาเป็นร้านแบบเคลื่อนที่นะคุณค่ะเป็นโมบายจ้ะ
คือแบบว่าไม่ได้แบบอยู่ประจำอยู่ตรงไหนเป็นที่เป็นทาง

ถ้าหากว่าใครเห็นรถเข็นแบบนี้แล้วคุณก็โบกมือโบกไม้เรียกควักกวักกันได้นะ
บอกอยากกินปลาทับทิมเผาเกลือ
ซึ่งเขาขายกันไปทั่วเมืองเชียงใหม่ค่ะคุณ
เป็นคู่รักหนุ่มสาวนะตระเวนขายปลาเผาแบบเดริเวอรี่

ลักษณะมันคล้ายกับเมี่ยงปลาเผาใช่ไหม
ทำนองนั้นล่ะคุณค่ะแต่ว่ามันพิเศษตรงที่ว่าคือเราอยู่บ้านไง
เขาเสิร์ฟเราถึงที่ก็ไปคุยกันหน่อยละกัน
กับในเมืองชัยชัยสอนพ่อค้าอายุยี่สิบหกปี
แล้วก็นางสาวจันฟองดุงวิแม่ค้าวัยยี่สิบเจ็ดปี
ก็บอกว่าช่วยกันเข็นรถเร่ขายปลาเผามาเรื่อย
ขายกันตั้งแต่เช้าจนกว่าจะหมดนะคะ
แต่ละวันนี้คุณค่ะขายเป็นร้อยตัวเลยทีเดียว

ก็ดีครับดีกว่าอยู่หน้าร้านธรรมดา
ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับนี่

รับมาจากตลาดซื้อมาจากตลาดทุกอย่างซื้อหมด

ค้านุ่มบอกนะมาทำเองทุกอย่าง

ครบวงจรไปรับมาอย่างเดียว
เองทำน้ำจิ้มเองเลี้ยงปลาเองขายเอง

หมายถึงกระบวนการที่จะมาปิ้งเนี่ยมาย่างเนี่ยนะ

เออส่วนราคาขายเบาเก้าสิบเก้าบาท

นี่เรียกว่าขายกันถึงที่
เสิร์ฟกันถึงที่แทบจะป้อนเข้าปากตักเข้าปากให้

ใครอยู่เชียงใหม่ก็โบกมือกวักควักกันเรียกกันได้นะจ๊ะ